มีใครอยู่แถวปฐุมธานีหรือเปล่า

แถวนั้นเขาบอกว่ามันจะมีสะพานปฐุมธานีสอง

เบรกสิครับเบรก เบรกแล้ว เบรก เบรกแล้ว

บอกคือเบรกแล้วเบรกแล้วเมื่อกี้คือ

เดี๋ยวก็อะไรมาโดนอีกหรอก

ของรถเก่งที่ถูกชนท้ายครับคุณผู้ชมฮะ
นับดูแล้วนะสี่คันด้วยกัน

หญิงสาวคนที่ขับรถเก่งเนี่ยเล่าว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นบนสะพานปฐุมธานี

ทีแรกเธอเห็นรถกระบะคันแรกเสียหลักก่อน

เธอรู้สึกแปลกเหมือนจะบังคับรถไม่ได้ครับ

แต่พอไปเหลือบมองกระจกหลังครับ
โอ้โหมีรถกระบะอีกคันเสียหลักมาเหมือนกัน
เธอก็พยายามจะเร่งคันเร่ง

แต่เร่งแล้วรถเธอไม่ไปไหนครับ
ก็เลยทำให้กระบะคันนั้นเนี่ยพุ่งมาชนท้ายรถเธอ

เห็นรถกระบะส่งของอีกคันนึง
ผ่านจุดเดิมเสียหลักสายไปสายมา
แล้วก็พลิกตะแคงไปครับ

ไม่มีคันไหนรู้เลยว่าเออมันเกิดจากอะไรอะ
ทำไมชนแบบนั้นทำไมเสียหลักหักเลี้ยวกันแบบนั้น
เพราะว่าหลังจากนั้นหลังจากสี่คันนี้นะคุณผู้ชม
คันอื่นขับผ่านขับผ่านได้ปกติเลยอะ
มันเหมือนเป็นอาถรรพ์อะไรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจถึงมาเกิดกับรถสี่คันนั้นครับ
ความโชคดีก็คือรถเสียหลักกันตอนขาขึ้นสะพานครับ
มันจะยิ่งถลายไปชนคันอื่นข้างหน้าด้วยฮะ ชาวเน็ตบางคนที่ใช้เส้นทางนั้นเป็นประจำก็
มาคอมเมนต์ครับบอกว่าอ๋อผมว่ามันไม่น่าจะใช่อาถรรพ์อะไรหรอกพี่
น่าจะมีรถทำน้ำมันเครื่องหกบนถนนมากกว่า ก็เลยลื่นกันไปแบบนั้นครับ
แล้วไอ้ตรงนั้นเนี่ยผิวสะพานมันเป็นยางมะตอยด้วย
ค่ะ พอมาเจอ น้ำมันเนี่ยก็เลย ลื่นมากกว่า ปกติใช่ครับโอ้ ลื่นใหญ่เลย
ส่วนรถคันอื่นถามว่าเอ้าแล้วทำไมมันไม่ลื่นอะ
ก็ไอ้สี่คันนั้นน่ะ ล้อของแต่ละคันมันน่าจะไปเก็บกวาดไอ้พวกน้ำมันเครื่องไปหมดแล้ว อืม
หลังจากนั้นถนนก็เลยไม่ได้ลื่นนะโชคดีไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์นี้ ผมเคยเอาไม่อยู่จริงๆแต่เป็นน้ำมันเบนซินที่รั่วออกมาจากรถข้างหน้า
ครับ โอ้โหต่อให้บังคับยังไงก็ไม่อยู่ครับมันจะถลายถลายถลาย
ไอ้รถคันที่น้ำมันไหลออกมาเขาก็ไม่รู้ตัวด้วยนะก็ขับไปต่อเลย ค่ะ นะครับ